ร้องได้ให้ล้าน
เจ้าช่อนกยูงแววเสียงเพลงมนรักลูกทุ่ง ซ้ำหอมน้ำปรุงที่แก้มนง ครา
เรียกว่าลูกคอนี่มาครบเลย

สบายใจเลยเหมือนมาดูคอนเสิร์ต

เป็นคนที่ร้องเพลงเก่งมีพรสวรรค์ทางด้านนี้นะครับ

เพราะว่าคุณแม่เนี่ยกับคุณตาคุณยายนะนั่งมองอยู่นี่คือความหวังเลย
ร้องจบไปแล้วนะครับนักสู้ชีวิตของเราน้องปลื้มนะครับ
แล้วน้องปลื้มร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

หนึ่งหมื่นบาทน้องปลื้มร้อง
ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน
โอ้ ข้างบนไม่เท่าไหร่ข้างล่างนี่โอ้โหเห็นนั่งเงียบอยู่นาน
แรกค่ะเปิดประเดิมได้แล้วค่ะทางเราก็ดีใจเช่นเดียวกันนะคะ

เพลงนี้ครับมนรักลูกทุ่งครับจากไพรวันรุ่งเพชรเพลงนี้สองพันร้อยสิบสาม
ปลื้มคะตอนนี้ตลาดเปิดไม่ได้แล้วอะทำไงอะลูก
ไปหางานทำครับแต่มันก็ทำไม่ได้เพราะติดโควิดอีก

ก็ตื่นมาตีสี่ครับผมก็จะช่วยแม่ไปเสียลูกชิ้นหั่นผักครับทำกับข้าว
พอเสร็จปุ๊บประมาณตีห้าแม่ก็จะมาขายของแล้วผมก็จะน้ำเดินไปโรงเรียนครับ
ครับแล้วที่บ้านทำอะไรกันอยู่ตอนนี้ ตอนนี้ ก็แม่ก็จะไปรับจ้างทำความสะอาดบ้านครับผม
กับผมสองคนครับ ใช่ครับ ครับช่วยกัน นั่นคืองานเท่าที่มีนะตอนนี้
ก็ไม่ได้มีทุกวัน รายได้เป็นยังไงลูกณตอนนี้นะ สูงสุดที่ผมเคยทำได้นะครับ
ก็พันหนึ่งครับผม กับแม่สองคนแต่ก็ไม่ได้มีทุกวัน
ไม่มีทุกวันครับนานนานทีครับผม เห็นบอกว่าพันหนึ่งวันนั้นอะ
เราไม่รู้ว่าบ้านมันจะเป็นยังไง ไม่รู้ว่าบ้านเป็นยังไงเล็กหรือใหญ่
มีคนอยู่นานหรือเปล่าครับ ผมดีใจมากวันนั้นได้พันหนึ่ง ก็ถือว่าสูงโอ้ได้ต้อง
กอดกับแม่เลยครับได้พันตั้งพันหนึ่ง ตั้งพันหนึ่งอะทำความสะอาดบ้าน
แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วพอไปถึงแล้วเป็นไง บ้านหลังใหญ่มาก
มีสี่ห้องนอนครับ ห้าห้องน้ำ ห้องรับแขก ห้องนอน ห้าห้องน้ำ ห้องรับแขก
ห้องครัว ลานซักล้างหลังบ้านครับแล้วก็ลานจอดรถหน้าบ้านครับ ห้องครัว
รวมแล้วเกือบไร่หนึ่งครับ แล้วก็ไม่มีคนอยู่มานานแล้วบ้านหลังนั้น
ฝุ่นเยอะมาก หยักไย่ฝุ่น เรียกว่าหนาเลย โอ้โห
เลยทำให้วันนั้นแม่โดนฝุ่นเข้าไป ครับแม่ก็มีอาการเป็นโรคประจำตัวคือหอบหืดครับ
แล้วโดนฝุ่นก็จะหายใจไม่ออกแล้วก็ชักครับผม อาการกำเริบวันนั้นไปนอนอยู่โรงพยาบาลกี่วันกับเงินพันหนึ่ง
สามวันครับผม คุ้มไหม ไม่คุ้มเลยครับ แล้วก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงด้วยครับ
นะคุณแม่ นอกจากเราจะเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงแล้วเนี่ยโชคดีที่มีลูกชายน่ารักมาก
อยากช่วยงานทุกอย่างอยากซัพพอร์ตคุณแม่ทุกอย่างเลยปลื้มเขาช่วยงานอะไรคุณแม่บ้างคะ
ก็ถ้าตอนโรงเรียนเปิดน้องก็จะตื่นตีสี่มาช่วยแม่เตรียมอาหารไปขายอะค่ะ
พอประมาณตีห้าทำของเสร็จน้องก็แต่งตัวเตรียมไปโรงเรียน น้องเป็นคนนิสัยยังไงคุณแม่คะ?
นิสัยน้องจะเป็นถ้าดูภายนอกน้องจะเป็นคนเรียบร้อย แล้วก็เป็นคนที่แบบชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ
คือคอยเฝ้าดูแลตลอดคุณแม่ค่ะภูมิใจอะไรในตัวลูกคนนี้คะ
ภูมิใจ ทุกอย่างที่เป็น ตอนนี้ของเขาเลยค่ะเป็นคนดีเป็นคนดูแลช่วยเหลือครอบครัวมาตลอดอะค่ะ
ไม่ว่าครอบครัวเราจะมีภาระหนักแค่ไหนแต่ว่าเวลาที่ลูกเราเป็นเด็กดี
มันเบาใจเนอะคุณแม่เนาะ ค่ะปลื้มคะในบ้านเราอยู่กันทั้งหมดกี่คนลูก ค่ะ
สี่คนครับ ก็มีปลื้มมีคุณแม่มีคุณตาคุณยาย ห่วงใครมากที่สุด ครับ
ถ้าถามว่าห่วงใครมากที่สุดผมห่วงทุกคนครับผมเพราะว่า สี่คนนี้เป็นคนที่เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กครับ
ไม่อยากให้ท่านเป็นอะไรครับ แต่ภูมิใจเนาะคุณป่าเนาะ
รู้จักคิดที่จะแบบขนขวาย ปลื้มครับที่บ้านไม่มีรายได้เลยแล้วตอนนี้เอาเงินที่ไหนมาใช้
ตอนนี้ก็เอาเงินที่เก็บไว้เป็นค่าเทอมครับแล้วก็ที่เป็นทุนขายของให้แม่ตอนเปิดเทอมเอามาใช้หมดเลยครับ
เริ่มเป็นหนี้ยังที่บ้าน เริ่มแล้วคุณแม่คุณแม่ปุ้ม ลูกอยากสู้มาก มีหนี้ไหม เริ่มแล้วครับ จ้ะ
ลูกอยากทำงานมากปลื้มอะเขาพร้อมเลยที่จะก้าวออกมานั่นคือเขา ใช่
แล้ววันนี้ก็เหมือนกันเขามาบนเวทีของเรากับความรู้สึกนั้นเลยเพื่อจะทำให้กับครอบครัว
คุณแม่เห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ จริง ๆ มันเป็นคำพูดออกมาไม่ได้นะแต่แบบ
คือมันซึ้งใจลูกมาก คือเขาพยายามสู้เพื่อแม่และตายายอย่างเงี้ยแบบ
มันไม่มีคำไหนที่จะแบบ อยากจะพูดว่าขอบคุณเขาละกัน
จริงๆมันมันเกินคำบรรยายมากกว่านี้ค่ะ ซึ้งใจจริงๆคือเป็นบุญที่ได้ลูกคนนี้
มาเป็นคนในครอบครัวเป็นลูกตัวเองเป็นหลานยายหลานตา
ในครอบครัวเขาคือผู้ชายคนเดียวที่แข็งแรงสุด แล้ว เขาดันเป็นคนที่คิดดีด้วย ใช่ ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่เยี่ยมยอดมากจริงค่ะคุณตา คุณตาน้อย ครับ ครับผม
เห็นลางเหรอจ๊ะตา ก็มองเห็นลางๆครับเป็นภาพซ้อนตา
มองคนเหมือนสองหน้า ครับ ปลื้มนี่เขาดูแลตาดีไหมจ๊ะ
เขาดูแลดีมากครับ เป็นอะไรขึ้นมาเขาจะเรียกเขาได้เขานี่แหละฮะ
ทุกวันนี้ก็ได้บางทีเราออกข้างนอกบ้านเขาก็ประคองออกครับ
กลับมาจากโรงเรียนก็ ถามทักทายอะไรนวดให้อะไรให้เนี่ยฮะรักเขา มากเลยครับ ค่ะ
พึ่งพาได้ คุณยาย รักหลานไหมคุณยาย ใช่ครับผม ค่ะ รักค่ะ
ภูมิใจอะไรในตัวหลานคนนี้บ้างก็ภูมิใจที่เขานิสัยดีค่ะ
แล้วก็หางานทำอะไรช่วยเหลือครอบครัวค่ะ ปลื้มบ้านอยู่แถวไหนลูก
บ้านอยู่ชนบุรีครับ อำเภอเมืองครับ อำเภออะไรลูก พี่เป๊กให้ปลื้มประกาศหางานได้
เผื่อใครอยากจ้างงานปลื้มพูดออกทีวีเลย ในช่วงนี้ในถือโอกาสนี้นะครับ
ก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงโควิดนะครับปลื้มก็ยังไม่มีงานทำแล้วต้องดูแลคนในครอบครัวด้วยครับ
สี่คนตาแม่ยายครับผม ก็ใครอยากจ้างงานก็จ้างที่ปลื้มได้นะครับ
ให้เบอร์เลยลูก ไหม อ่าบอกเลยครับ มีครับผม เบอร์ศูนย์เก้าสี่ ห้าหกสี่ เจ็ดสองเก้าเก้าครับ
เวลาประกาศสมัครงานแบบนี้มันต้องมีคุณสมบัติคุณสมบัติ ทำอะไรได้บ้าง
บัติอะไรบ้างลูก ก็ทำได้ทุกอย่างที่เขาให้ทำครับถ้าทำไม่ได้ก็จะฝึกจะหาประสบการณ์เพื่อ
เอาไปพัฒนาตัวเองครับ อะไรที่ทำได้ยินดีทำทุกอย่าง
อะไรที่ยังทำไม่ได้ยินดีที่จะฝึกว่าอย่างนั้นณตอนนี้งานภายนอก
ไม่รู้ว่าจะมีไหมแต่บนเวทีตรงนี้ค่ะมีงานให้ปลื้มทำครับ
นั่นก็คืองานของการร้องเพลงค่ะปลื้ม
เมื่อกี้ร้องไปแล้วเพลงแรกมีเงินทุนไปแล้วหนึ่งหมื่นบาท
เดี๋ยวเราจะเข้าเพลงที่สองกันเลยลูก มาถึงเพลงที่สองกันเลย
นะครับเมื่อกี้ร้องไปแล้วรับไปแล้วหนึ่งหมื่นบาท
เพลงแรกเพลงนี้สองหมื่นบาทครับตัวช่วยยังอยู่ครบนะครับ
สามตัวช่วย อินโทรเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทมาเลยครับ

บอกตรงนะคะเพลงนี้อินโทรหลอกหลอนไปได้ในหลายเพลง

มีอยู่ช่วงหนึ่งที่อินโทรขึ้นมาเนี่ย

แล้วลูกรู้ไหมครับว่าเพลงอะไร
เพลงนี้คุ้นครับผม

แต่เพลงนี้จะเป็นเพลงที่

อย่าลืมว่าเราต้องการแค่สามเพลงนะ
อย่าเพิ่งมาจากไปในเพลงที่สองนี้เลย
ถ้าไม่มั่นใจก็ใช้ได้เลย

สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
ปลื้มจะสู้หรือจะหยุดครับ

ตัวช่วยมีสิทธิ์ใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขันนะครับ
ในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ทวนให้ดีลูก ถ้าผิดเกมจบเลยค่ะกลับบ้านเลยค่ะ

ไม่เสียหายไม่ผิดกฎิกาแต่อย่างใดนะครับเมื่อไม่มั่นใจใช้ดีกว่า
ถ้าเปิดแล้วแผ่นแรกมันใช้ได้เลยก็ไม่ต้องเปิดต่อไปแต่ถ้ามันยังใช้ไม่ได้
ก็อย่าไปเสียดายนะครับเปิดไปจนกว่ามันจะช่วยเราได้จริงนะครับ
ตัดสินใจใช้ตัวช่วยแล้วนะครับปลื้มครับแผ่นไหนครับ

มาดูกันเลยนะครับแผ่นแรกที่เลือกไปนะครับแผ่นที่ห้าก็คือ
ได้ร้องเพลงเก่งของคุณครับ
เก่งมากเลยค่ะแบบว่าเปิดมาเลือกแผ่นเดียวแล้วโป๊ะเลยได้เลย
นะฮะก็จะได้ไม่ต้องเสียอีกสองแผ่น

ถ้าเป็นเพลงเก่งจริงก็ขอให้โชคดีนะครับ
เพลงที่สองครับเพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ
ก้มลงกราบ ขอบารมี
พ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา
ให้เสียงกังวานหวานแวว
ดังมีมนตรา
ขอให้เมตตามหานิยม
กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน

แขวงเมืองพิจิตร
ใครเห็นสักนิด
ขอให้ลุ่มลง
วอนหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงก
ใครเห็นต้องงง
กราบหลวงพ่อคงลงนะ จังงัง
เสรี
ไม่หล่อ ขอพรต่อหลวงปู่สุข
ขอจงช่วยลูกสะกดให้มีมนต์คลัง
กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ที่วัดระฆัง
ขอให้ลูกดังกังวาน

สิบนิ้วพนมโลโกมลงกรา
แทบบาทพอแล้ว
กราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน
วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้
โปรดได้ช่วยดลแฟ
แฟนทุกคน สงสาร เสรี ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชี